ก็มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์นะฮะมีหนุ่มวัยยี่สิบห้าปีคนหนึ่งทำงานโรงงาน
อ่าก็คงจะรีบด้วยอะไรด้วยนะครับขี่มาเร็วแล้วก็หลุดโค้ง
ไปชนเสาไฟฟ้านะครับร่างเนี่ยกระเด็นไปเสียชีวิต
อยู่ในพื้นที่หน้าศาลหลวงเตี๋ย
ศาลหลวงเตี๋ยเนี่ยอยู่ที่บริเวณพื้นที่หมู่สามตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ตรงนี้ฮะร่างของคนขี่จักรยานยนต์กระเด็นมาเสียชีวิตอยู่แถวแถวหน้าศาลพอดี
ทีนี้มันมีข่าวไปว่าสงสัยจะเป็นอาถรรพ์ศาลหลวงเตี๋ยอะไรอย่างนี้
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าไม่สบายใจ อยากจะชี้แจงทำความเข้าใจหน่อย
คือในแง่ของการเสียชีวิตอันนี้ต้องแสดงความเสียใจ
แต่ชาวบ้านในพื้นที่ขอยืนยันว่าสารหลวงเตี๋ยท่านมีแต่ดูแล รักษา
สารหลวงเตี๋ยเนี่ยให้ความเจริญรุ่งเรืองกับลูกกับหลานกับชาวบ้านในพื้นที่
ท่านไม่ใช่สารผีสารอาถรรพ์สารที่จะมาเอาวิญญาณตัวตายตัวแทนอะไร
ไม่ใช่ทั้งสิ้นค่ะอย่าไปพูดอย่าไปลือแบบนั้นกัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่โค้งสารแดงหรือว่าสารหลวงเตี๋ยนะครับ
นายคมสรรนาราชอายุยี่สิบห้าปีพื้นเพเป็นชาวขอนแก่นนะฮะมาทำงานอยู่ที่นี่
เสียชีวิตในลักษณะที่ศีรษะเนี่ยมีบาดแผลแตกชะกันนะครับ
เสียชีวิตอยู่หน้าศาลห่างไปสักยี่สิบเมตรมีจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟ
สีขาวดำของนายคมสรรเนี่ยล้มอยู่ข้างทางสภาพนี่พังยับเยินเลยนะครับ
เพราะว่าไปชนเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้าก็มีรอยถูกชนนะฮะ
แล้วเสานี้มีรอยเยอะด้วยเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะ
ก็ที่ผ่านมาเนี่ยเล็กน้อยมีบาดเจ็บ
แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยหนักนะฮะเพราะว่าถึงขั้นเสียชีวิตนะ
แต่ยืนยันนะฮะชาวบ้านขอบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาถรรพ์อะไรทั้งสิ้นนะครับ
มีคนเห็นเหตุการณ์บอกว่า เขากับผู้ตายเนี่ยทำงานบริษัทเดียวกันแต่คนละแผนกนะฮะ
ช่วงเกิดเหตุ นายธนากรที่เห็นเหตุการณ์ กับผู้ตายขี่จักรยานมา
จักรยานยนต์มาในเวลาไล่เรียกกันนะฮะ
พอมาถึงทางโค้งตรงจุดเกิดเหตุเห็นรถของผู้ตายเนี่ยตอนนั้นล้มไปแล้วแล้วผู้ตายก็นอนแน่นิ่งอยู่ที่ถนน
คาดว่าที่ขี่มาก่อนเนี่ยคงขี่มาด้วยความเร็วแล้วแหกโค้งพุ่งชนเสาไฟฟ้าริมถนนอย่างแรงนะ
ตอนนั้นก็เลยตะโกนไปให้คนแถวนั้นช่วยนะครับแล้วก็แจ้งตำรวจกับกู้ภัยมาตรวจสอบ
อีกครั้งนะฮะจะได้ดูอย่างละเอียดว่าในช่วงดังกล่าวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เลยสี่ทุ่มแล้วนะครับก็ต้องไปดูด้วยว่า
จะมีการฝ่าฝืนกฎหมายแบบไหนอะไรยังไง
คมสรรหลังจากประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อคืนนะครับ
ก็มีการพูดกันไปว่าเกี่ยวกับอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
เกี่ยวกับเรื่องของจุดนั้นมีสารหลวงเตี๋ยหรือเปล่า
ชาวบ้านในพื้นที่ขอพูดหน่อยนะฮะเพราะว่าเขาไม่สบายใจกัน
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนสองเลนแล้วเป็นทางโค้งนะ
ซึ่งจุดที่เป็นทางโค้งเป็นที่ตั้งของศาลหลวงเตี๋ยจะเป็นสารหลังคาสีแดงตั้งตรงานอยู่
วันนี้ยังมีหมวกกันน็อกของผู้ตายติดอยู่ที่โคนต้นไม้ข้างศาลเลยนะ
อย่างนางวารีปรีดาอายุหกสิบห้าเป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
สารหลวงเตี๋ยเป็นสารที่ชาวบ้านเคารพนับถือกราบไหว้มาเป็นเวลานาน
ช่วงเทศกาลชาวบ้านก็จะมากราบไหว้เสริมความเป็นสุริมงคล
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเชื่อว่ามาจากความประมาทมากกว่า
ไม่เกี่ยวกับอาถรรพ์อะไรทั้งสิ้น โดยเฉพาะอาถรรพ์ของศาลหลวงเตี๋ยเนี่ยไม่มี

เพราะสารหลวงเตี๋ยคือสารศักดิ์สิทธิ์
ไม่ใช่สารเฮียนเหมือนกับสารอื่นที่ยัง
ที่เขาเคยพูดเคยถึงอะไรกันแบบตัวตายตัวแทนอะไรอย่างนี้

มีเกิดมีก็นิดหน่อยไม่เจ็บ

มอไซค์ล้มแบบลื่น

เพราะทางลักษณะทางมันเป็นยังไง
ลักษณะทางเสามันออกมาเนี่ย
เสาไฟเห็นป่ะออกมาสงสัยเขาจะวิ่งชนเสาไฟ
ก็ไปแฉลบสองเสาแล้วเลือดมันติดอยู่
ไม่เชื่อหรอกสารอันนี้มีมานานแล้วตั้งแต่เกิด
ก็สารเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์บูชาของมากราบไหว้กัน
ทุกวันเป็นสารของยายเขายายเขาเป็นคนสร้างแต่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ไม่เคยไม่เกี่ยว
วันนี้ทีมข่าวของเรายังได้เจอกับคุณยายท่านหนึ่งนะฮะ
ชื่อว่ายายแหววยายแหววเป็นคนในพื้นที่เนี่ยแหละและยายแหวว
คนนี้คือคนที่ตั้งสารหลวงเตี๋ยอืมอ่ายายแหววบอกว่าสารหลวงเตี๋ยเนี่ย
ตั้งมาสี่สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่ตอนที่ยายยังเป็นสาว
ตอนนั้นยายกู้เงินมาสร้างห้องเช่าพอสร้างเสร็จนี่แบบโอ้โห
ท้อใจเลยเพราะไม่มีใครมาเช่าห้องเลย ค่ะ
ก็มีชาวบ้านแถวนั้นนะครับมาบอกว่าเออที่ดินแถวนี้ในอดีตเนี่ย
มีเจ้าของชื่อว่าหลวงเตี๋ยนะ ถ้าอยากให้ที่ที่สร้างห้องเช่า
เจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขายได้เนี่ยไปบอกกล่าวเจ้าที่เขาก่อนสิ
ยายก็เลยตัดสินใจสร้างสารหลวงเตี๋ยขึ้นกราบไหว้บูชา
แล้วทุกวันนี้ธุรกิจห้องเช่าห้องแถวของยายนี่โอ้โห
เจริญรุ่งเรืองค่ะนะฮะสี่สิบกว่าปีเนี่ย
บอกเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืน
แหววเชื่อว่าไม่เกี่ยวกับอาถรรพ์อะไรของสารหลวงเตี๋ย
เป็นเรื่องของผู้เสียชีวิตที่เป็นอุบัติเหตุมากกว่านะ
สารหลวงเตี๋ยยายแหววยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายใครนะครับ
ไม่เคยเอาชีวิตใครด้วยมีแต่ให้โชคให้ลาบ กับคนที่มากราบไหว้
คนที่จะเดินทางไปไหนมาไหนมาไหว้เนี่ยท่านจะคุ้มครองให้ปลอดภัย
ก่อนที่ผู้ชายที่เสียชีวิตเมื่อคืนจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
แหววบอกว่าประมาณสามทุ่มก่อนจะเกิดอุบัติเหตุ
หลานชายของยายซึ่งอายุเจ็ดขวบได้ออกไปนอกบ้าน
แล้วกลับมาพร้อมกับเพื่อนบ้านนะพอมาถึงเนี่ย
หลานชายเล่าให้ฟังว่าเห็นผู้หญิงสวมชุดสีทอง
ยืนอยู่ใกล้ต้นไม้อยู่ฝั่งตรงข้ามศาลหลวงเตี๋ย
อยู่ฝั่งตรงข้ามสารหลวงเตี๋ยนะหลานของยายเนี่ย
เห็นผู้หญิงชุดสีทองยืนอยู่
ยายเชื่อว่าผู้หญิงคนนั้นคงเป็นเจ้าที่เจ้าทางของที่ดินฝั่งตรงข้าม
เนื่องจากพื้นที่ตรงนั้นเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นป่าทึบ
แล้วมีนายทุนมาซื้อมาตัดต้นไม้ออกจนหมด
เพื่อจะทำสิ่งก่อสร้างน่าจะทำให้เจ้าที่ไม่มีที่อยู่
ส่วนจะเกี่ยวกับอุบัติเหตุเมื่อคืนหรือเปล่ายายบอกยายไม่รู้
แต่ที่แน่ก็คือยายอยากให้สร้างสารให้กับเจ้าที่
ฝั่งตรงข้าม ที่หลานของยายเห็นเมื่อคืน เขาจะได้มีที่อยู่
เตี๋ยก็คนใจดี เออลุงเตี๋ยก็คนใจดีคือว่าไง
แต่ป้าไปไหว้น้ำชาทุกวันไม่เคยเว้นเดินทางไปไหนไปไหน
บอกเขาเนี่ยแถวนี้บอกเขาหมดเลยไม่มีปัญหาอะไรเลย
แล้วที่เขามาเป็นเมื่อคืนไม่เกี่ยวกับเขา
นะเขาหมดอายุของเขาเอง
เนี่ยหลานตัวเล็กยังเห็นอยู่เมื่อคืนเนี่ย

คนยืนใส่เสื้อสีทองยืนตัวแข็งกันไอ้ตัวเล็กเมื่อกี้มันยังเห็นเลยอะ

นี่เป็นเรื่องราวของคนในพื้นที่ที่บอกผ่านทางทีมข่าวของเรามานะฮะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยทางญาติญาติมารับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ